แล้วก็ยังมีเรื่องราวความน่ารักของเด็กมาฝากกันด้วย
เพราะเด็กทุกวันนี้เขามีความสามารถมากมาย
จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าฝีมือไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยค่ะ

ถ้าเธอไม่รีบอะไร คงจะไม่เป็นไร ถ้าฉันจะพาเที่ยวอุบล
คือวัดภูพร้าวและปากต่อปากและไม่อาจพูดและอธิบายอะไรหรอก
มันคงต้องให้สายตาบอก และคงต้องใช้หัวใจตอบ
เริ่มลับตาและเป็นเวลาอันดี
ต้นกระปะพฤกษ์ละปรากฏแสง

งานศิลป์ที่มีคุณค่าจะถูกรักษาไว้โดยพวกเรา

เห็นไหมกำลังอึ้งอยู่ค่ะว่าเนี่ย
เอาปรบมือให้กับน้องเขาก่อนเลยดีกว่านะคะ

เชิงสร้างสรรค์อย่างแท้จริงเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นผลงานของน้อง
อุบลราชธา นี เขาถ่ายทอดเรื่องราวความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธา นี โอ้โฮ เก่งมาก ครับ ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือวัดภูพร้าวหรือชื่อเป็นทางการคือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนั่นเอง
คือวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะกลางวันก็สวยงามสีสันสดใสแต่พอกลางคืนแล้วเนี่ยนะคะมันจะมีแสงเรืองแสงออกมา
เป็นลวดลายต้นกรประพฤกษ์สวยงามทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด
น้องเนี่ยนะคะได้ทำผลงานชิ้นนี้ส่งเข้าประกวดในกิจกรรมกบจูเนียร์ปีสิบ
ค้นหา Top สิบ Top ไทยค่ะ คือโครงการนี้เขาจะเป็นการทำสื่อเพื่อนำเสนอเรื่องราวความรู้ใกล้ตัวทั่วไทย ครับ
และน้องก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆพอคลิปนี้แชร์ไปในโลกโซเชียลนะคะ
มีชาวเน็ตมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายเลยค่ะ
อย่างคอมเมนต์นี้บอกว่าชอบชอบอยากไปเลยน้องพูดชัดเจนฉะฉานดีมาก
บางคนก็บอกชอบวิธีการนำเสนอเข้าใจง่ายเป็นแบบแรปเข้ากับยุคสมัยใหม่
บางคนบอกเจ๋งมากน่าภูมิใจ หรืออีกหนึ่งคอมเมนต์ก็บอก
ผลงานของน้องเจ๋งจริงพัฒนาไปได้ไกลอีกแน่
สุดยอดเลยอะค่ะน้องเยาวชนอายุยังไม่ถึงยี่สิบกันเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทำได้ขนาดนี้พวกเราเนี่ยก็ขอชื่นชมน้องนะคะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าน้องจะเติบโตมีอนาคตยาวไกลอย่างแน่นอนนะคะ
มีโอกาสนะน้องนะเดี๋ยวจะพามาในรายการเหลือเกินมาแรปให้เราได้ฟังกัน
แรปกันหน่อยดีไหมคุณจริงแล้วโหต้องชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ในไอเดียของน้องด้วยนะคะ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะในการมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี
เพราะฉะนั้นแล้วมองเห็นเลยว่าอนาคตของน้องไปต่อยอดได้อีกไกลเลยล่ะ
ถ้าเกิดว่ามีความคิดดีเจ๋งแบบนี้นะ
เห็นไหมเด็กไทยของเรามีความสามารถหลากหลายรูปแบบ
เอาเรื่องของการร้องแรปที่มันเป็นแบบสมัยใหม่
ผสมผสานกับการดึงดูดเรื่องของการท่องเที่ยว
เชิญชวนให้คนไทยไปเที่ยวได้สุดยอดค่ะ
นี่ค่ะงดงามมากเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ

ด้วยมุม มองด้วยฝีมือ ของน้องๆ เยาวชน แบบนี้นะคะ แนวคิดของพระอาจารย์ปัญญา ติส วโ

เห็นแล้วทำไมรู้ไหมอยากไปเที่ยวอุบล

ไป แล้ว ช่วงของ เทศกาลเข้าพรรษา ค่ะ ใช่ เออเราเคยไปแล้ว
ถูกต้องนะครับแห่เทียนพรรษาไงช่วงนั้น